เรื่องของการคัดโคต้าโอลิมปิกนะครับสำหรับมวยสากลที่จอแดน
กีฬาไทยก็ได้โคต้าเพิ่มอีกสองคนครับ
ก็เป็นรายการที่เรานั้นทำผลงานกับพวกนักกีฬาดาวรุ่งนะครับแล้วก็มวยหญิงได้ดีครับ
ก็ตีตัวใบแรกได้จากใบสนมณีก้อนนะครับในรุ่นหกสิบเก้ากิโลกรัม
หญิงก่อนเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็แข่งต่อเนื่องรอบแปดคน
ห้าสิบสองกิโลกรัมชายครับ ทิติสันปั้นโหมดนะครับ
เจอกับอเล็กซ์วินบูดจากออสเตรเลียซึ่งยกแรกเนี่ยนะครับ
ของเราก็ สู้สนุกเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับ
คืนฟอร์มนะครับยกที่เหลือนะครับ ยกที่เหลือ

เรามาได้นับแปด แล้วก็มาครบยกเนี่ยนะครับ
ชนะคะแนนเอกฉันเลยนะครับห้าต่อศูนย์เสียงก็เข้ารอบรองชนะเลิศ
พร้อมตีตัวนะครับไปโอลิมปิกเกมเป็นคนที่สองของนักชกไทยยินดีด้วยนะครับ
ส่วนรุ่นหกสิบกิโลกรัมหญิงครับสุดาพรศรีสอนดี
เหรียญเงินชิงแชมป์โลกแล้วก็เหรียญเงินเอเชียนเกมครับชนะคะแนนเรโคน่า
จากอูสเบกิสถาน เอกฉันเลยนะครับ ห้าต่อศูนย์ เสียงครับ
เป็นนักชกไทยคนที่สามที่ได้ไปโอลิปิกเกมสองพันยี่สิบ
รอบรองสุดาพรนั้นจะได้แก้มือกับทางโอยอนจีครับนักชกเกาหลีใต้ที่เคยแพ้ในรอบชิงเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียมาครับ
ส่วนรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมชายนะครับมุมแดงครับฉัตรชัยเดชาบุตรดีครับ
นี่ก็เป็นตัวเต็งของเรานะครับไปพลาดครับโดนหมัดคู่ชกถูกนับแปดนะครับ
สองครั้งนะครับ นับแรกเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เนี่ยครับนับสองจริงๆเสียหลักนะครับ
คือโดนนิดหน่อยแต่เขาก็นับแล้วครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็
เจอจับแพ้อาร์ไอซีไปเลยครับเจ้าสดก็งงๆไปแบบพลิกล็อกเลยนะครับ
ในช่วงยกแรกก็ยังมีลุ้นต่อในอีกสองรอบนะครับ
จะไปชิงที่ห้ากับกลุ่มผู้แพ้ทั้งสี่คนในรอบแปด
คนสุดท้ายต่อก็ช่วยลุ้นช่วยเชียร์นักกีฬาไทยครับ